หลายคนเอ๊ะลุ้นเหลือเกินว่าสองคนนี้

เพราะว่าข่าวลืมมันเยอะมากแต่ว่าเราก็ไม่กล้าพูดแทนนะต้องให้เขาพูดเอง
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้หลายคนก็สงสัยว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ
โอบตอนนี้บอกเลยว่าเขาบินไปพักผ่อนแล้วก็ทำงานที่ค่ะ
ก็อยู่ที่ไทยค่ะทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตกับเพื่อนๆตามปกติเลย
เจอเจเจกิจภูมิถามเรื่องของโอบมะปางเจเจเป็นเพื่อนสนิทของโอบนะคะก็เลยขอฝากถามไปถึงเจเจ
เจ้าตัวก็เลยรับบทตัวแทนหมู่บ้านนะจ๊ะตอบประโยคนี้โดยเจเจบอกว่า
รู้เรื่องเท่ากับทุกคนเลยครับ อ่า
ส่วนตัวค่ะไม่ค่อยได้เจอกับโอบต่างคนต่างทำงาน

บางทีข่าวลืออาจจะไม่ใช่อย่างที่หลายคนคิดก็ได้ค่ะ

ผมว่าเดี๋ยวให้พี่โอบเข้ามาตอบเองดีกว่า ให้กำลังใจเขายังไงก่อนดีกว่าถ้าอย่างนั้นตอนที่เขาลงเศร้าๆไป ผมก็ไม่รู้จะให้กำลังใจเรื่องอะไรเพราะ
ก็ไม่รู้เรื่องก็อาจจะไม่ใช่เขาก็ได้ แต่เราก็ไม่กล้าไปถามเพื่อนอยู่ดีแหละ ใช่ผมว่ามันก็มันมันเป็นเรื่องของเขาเดี๋ยวถ้าเขาพร้อมที่จะ
เดี๋ยวรอโอบแล้วก็มะปรางมาชี้แจงอีกทีละกัน
นอกจากนี้ยังถามเจเจถึงเรื่องของแฟนสาวต้าเหนิง
นับวันความสวยแบบหญิงสวยนะน้องนะ นะคะ สวยกินคน
สวยทวีคูณมากเลยล่าสุดกับภาพโชว์เอวบางก็จิ๊ดหนึ่ง
เจเจบอกว่าเป็นคนถ่ายให้เอง โอ้โหนี่เอวเท่าไหร่เนี่ย
อะไรนะอันนี้เป็นความรักในม่านหมอกเหรอคะ

มันเล็กมากเลยรูปนี้เจเจบอกเจเจเป็นคนถ่ายให้เอง
ไม่ได้ห่วงเรื่องการแต่งตัวของแฟนเลยแบบไหนก็ชอบครับ

ทั้งนี้ก็เข้าใจแทนต้าเหนิงนะคะที่หลายคนชื่นชอบเธอค่ะ

คือผมรู้สึกว่าถ้าเขาชอบแบบไหนเขาก็แต่งไปเถอะ
ก็เป็นเขาก็โอเคครับอะไรก็ได้ครับผม
เหนิงนี้เป็นสายกินแบบว่าพาผมไปกินนู่นกินนี่ตลอดเลย
แต่ว่าคือต้าเหนิงเขาจะเป็นคนที่แบบว่ากินไม่ค่อยเยอะ
คุณผู้ชมค่ะในงานเดียวกันนะคะ

แก้วจริญญาชี้แจงเรื่องถูกผู้รับเหมาโกง

โดยก่อนหน้านี้โทนี่ที่ชี้แจงให้หลายคนได้ฟังกัน
แต่ว่ามีบางคนอาจจะเข้าใจผิด

ไม่ได้มีส่วนร่วมในความผิดเลย

แต่คนออกแบบเนี่ยโอเคคุยกันรู้เรื่อง

ยอมรับว่าเครียดแล้วก็ทำให้สุขภาพจิตเสียค่ะ

ก็ให้โทนี่เป็นฝ่ายตัดสินใจก็แล้วกัน
เลือกที่จะปล่อยวางตอนนี้เริ่มต้นใหม่

ทำอะไรไม่ได้ คุยกันแล้วเรียบร้อยสองคนว่าเราเราเลือกทางที่จะปล่อยวางดีกว่า มันก็เสียสุขภาพจิตเราด้วยอะคือเราก็แบบโกรธเขาด้วยเครียดอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคพอแล้ว
รับเหมาคนใหม่มาด้วย

มีการคุยหรือว่าตกลงกันอาจจะไม่เข้าใจกันก็ได้นะคะ
แต่ไม่เป็นไรก็จ้างผู้รับเหมาใหม่ละกัน
จบไปต้องปล่อยวางแหละไม่งั้นเสียสุขภาพจิต
อย่างที่เขาว่ากันขณะคุณป๊อกพัศรกรบ้านคุณป๊อกเองก็โดนเหมือนกัน
ปล่อยวางนะคุณผู้ชมนะ